มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรมาฝากกันด้วยนะครับ
ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นห่วงเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่แหละ
เพราะว่ามันกำลังจะมีผลบังคับใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีหน้านี้แล้ว
กลัวว่ามันจะไปกระทบกับเกษตรกรนะคะ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติ
หรือว่าพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
เว้นแต่การจัดเก็บภาษีสำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามพรบนี้
ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
เรื่องนี้นายอาทิตย์พีชานนท์นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรบอกเลยนะคะว่า
พรบนี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบกับผู้คนทั่วไปหรอกแต่จะกระทบเล็กน้อยกับคนที่มีบ้านระดับราคาห้าสิบล้านขึ้นไป
กลุ่มที่มีบ้านพักตากอากาศหรือว่ากลุ่มที่มีบ้านมากกว่าหนึ่งหลัง
ก็คือคนรวยอะเอาง่ายเนาะใครที่มีบ้านราคาห้าสิบล้านขึ้นไป
ใครที่มีบ้านพักตักอากาศใครที่มีบ้านของตัวเองมากกว่าหนึ่งหลัง
จะต้องมีการจัดเก็บภาษีแต่ก็จะอยู่ในระดับที่หลักพัน
ไม่ได้แบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้าคุณสามารถมีบ้านราคาห้าสิบล้านอัพ
มีบ้านสองหลังมีบ้านพักตากอากาศการเสียภาษีหลักพันเนี่ยไม่กระทบหรอก
แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือที่ดินว่างเปล่าที่จะต้องเสียภาษีอัตราก้าวหน้าค่ะ
ตรงนี้จะถูกกระตุ้นให้ถูกนำมาใช้ประโยชน์จนมากเกินไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือที่ดินว่างเปล่าที่จะถูกนำมาใช้ในด้านเพาะปลูกการเกษตร
จะส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรออกมาสู่ตลาดมากเกินไป
แล้วก็จะไปกระทบต่อราคาสินค้าเกษตร ไปกระทบต่อผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกรด้วย
และถ้าหากมีการนำที่ดินเหล่านี้ไปพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์เป็นโรงงาน
ก็อาจทำให้กระทบกับระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งน้ำไฟฟ้าของผู้ที่อยู่อาศัยเดิมในพื้นที่ได้
โดยพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้
เนื้อหาสำคัญเลยก็คือมาตรา สามสิบเจ็ด นะคะ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างให้จัดเก็บภาษีตามอัตราดังนี้
ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมให้มีอัตราภาษีไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ของฐานภาษี
ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัย
ให้มีอัตราภาษีไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสาม ของฐานภาษี
ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อื่นนอกจากข้อ หนึ่ง หรือข้อ
ให้มีอัตราภาษีไม่เกินร้อยละหนึ่งจุดสองของฐานภาษี
และสี่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่า
หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ
ให้มีอัตราภาษีไม่เกินร้อยละหนึ่งจุดสองของฐานภาษีค่ะ

ในกรณีที่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นต้องเสียภาษี
เป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่า
หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ

สำหรับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในปีที่สี่

ตามมาตราสามสิบเจ็ดในอัตราร้อยละศูนย์จุดสามค่ะ
คือถ้าทิ้งว่างติดต่อกันสามปีเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยก็จะเสียภาษีในอัตรา

เพิ่มนะคะจากร้อยละ หนึ่งจุดสอง

และไม่ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพ

ก็จะเพิ่มไปแบบนี้ร้อยละศูนย์จุดสามร้อยละศูนย์จุดสาม

แต่ว่าอัตราภาษีที่เสียรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
จะไม่เกินร้อยละสามนะคะ

นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งมาตราคือมาตราสี่สิบเอ็ดค่ะ
กำหนดสิ่งปลูกสร้างเพื่อการอยู่อาศัย
หากมูลค่ารวมไม่เกินห้าสิบล้านบาท
จะได้รับการยกเว้นภาษี แต่ถ้าเกินเมื่อไหร่จะเสียภาษี สองร้อย บาทต่อทุก หนึ่ง ล้านบาทที่เกินมา
แต่ว่าถ้าหากเป็นห้องเช่าหรือบ้านเช่าคนที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ผู้เช่านะคะ
คือเจ้าของที่ดินค่ะอันนี้ต้องศึกษากันดีนะ ใช่